คุณผู้ชมฮะหลายคนพูดถึงเรื่องของโควิดเนี่ยเราก็ต้องมองว่าเราจะมีสมุนไพรอะไรที่สามารถป้องกันมันได้บ้าง
หลายคนพูดถึงฟ้าทลายโจรนะครับก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่หลายคนก็เอานำมาใช้
สำหรับผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้าเอาวันนี้มีเรื่องที่จะต้องมาเล่าสู่กันฟังเพื่อจะได้เข้าใจกันว่าเอ๊ะ
สรุปแล้วฟ้าทลายโจรเนี่ยเอามาช่วยในการป้องกันโควิดได้หรือไม่วันนี้ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
มาเล่าสู่กันฟังหน่อยเพราะเมื่อวานนี้ก็อ่านจากในหนังสือพิมพ์นะฮะ
แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้หลายคนน่าจะพอเข้าใจกันอยู่บ้างเรื่องของฟ้าทลายโจรเนาะ
เล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับทางแพทย์หญิงอำพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
เปิดเผยว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นยาสามัญประจำบ้านที่ได้รับการยอมรับจากทางการแพทย์ว่า
สามารถรักษาโรคโควิด สิบเก้า ในกลุ่มผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงได้ ค่ะ
ใช้เยอะไหมใช้ปริมาณสารแอนโดกาโฟไลน์หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันโดยทานต่อเนื่องห้าวันมีความปลอดภัยค่อนข้างมากนะบอกกันแบบนี้
แต่มีข้อเตือนเอาไว้ก็คือไม่ควรกินพร่ำเพรื่อหรือ กินทุกวันนะ โดยเฉพาะใครที่มีประวัติแพ้ยาฟ้าทลายโจรมารวมถึงหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรห้ามใช้ อืม ค่ะ
เพราะอาจทำให้แขนขาชาอ่อนแรงหน้ามืดและความดันตกได้
คืออย่างนี้ที่สำคัญต้องระวังการใช้ยานี้ร่วมกับสารกันเลือดเป็นริ่ม
ยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด

เอาไว้ใช้รักษาแต่ไม่ได้เอาไว้ใช้ป้องกันนะจ๊ะ
นอกจากนั้นนะครับการนำยาฟ้าทลายโจรไปใช้จริงในผู้ป่วยของไทยเนี่ย
พบว่าผู้ป่วยที่มีอาการไม่พึงประสงค์ทุกคนนะฮะ
กินยาฟ้าทลายโจรครบห้าวันแล้วอาการทุกอย่างก็เป็นปกติ
ส่วนที่มีข้อสงสัยว่าในระหว่างกินยาฟ้าทลายโจร
อันนี้ขอชี้แจงเลยนะว่าสามารถกินได้ตามปกตินะจ๊ะ
แล้วก็ในกรณีที่ฉีดวัคซีนแล้วเกิดเป็นไข้
สามารถกินยาฟ้าทลายโจรได้แทนยาพาราเซตามอลนะครับ
นอกจากนี้ในระหว่างรอฟังผลตรวจเชื้อโควิดเอาใครที่แบบมีความเสี่ยงแล้วไปตรวจโควิดไง
ช่วงระหว่างรอเนี่ยเอาไงดี
เขาบอกว่าสามารถกินยาฟ้าทลายโจรเอาไว้ได้นะครับ
รวมทั้งเป็นยาสำหรับผู้ป่วยที่กักตัวที่บ้านตามมาตรการของกรมการแพทย์อีกด้วย

ผมย้ำอีกทีเผื่อใครเพิ่งเปิดมาดู
ยาฟ้าทลายโจรทานเพื่อรักษาโควิดได้
แต่ทานเพื่อป้องกันอันนี้ไม่ได้เขาไม่แนะนำนะครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะ แล้วก็มีปริมาณที่ควบคุม